ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวของกีฬากันบ้างดีกว่า

บอกเลยนะว่าแหมการแทงแต่ลูกมันต้องเล็งต้องเล็ง

เล็งเป็นลงเล็งเป็นลงอย่างนี้แต่ถ้าเล็งไม่ดีเฮ้ยระวังให้ดี

อ่า เออแม่นแม่นแม่นเป็นไงแม่นแม่น

เออลงไหมลง เอาลงลงอย่างเงี้ยลงตรงไหน
ลงหัวคนที่อยู่โต๊ะตรงข้ามมาสิ

เจ็บนะครับไอ้ลูกสนุกเกอร์ลูกบิลเลียดเนี่ยแข็งเลยนะครับ

ส่วนใหญ่เวลาลงหลุมมันจะดังรวบ รวบรวบ อ่า กรก กรก
แต่นี่ดังปั๊ก

สิ่งต่อมาที่ต้องทำก็คือขอโทษสิครับ

อุ้ย เนี่ยดูสิ ไม่ขอโทษเดี๋ยวมีเรื่องนะ เข้าเต็ม
อันนี้คือแทงพูใช่ไหมคุณแทงพู
แท่งผู้ นะเป็นการแท่งผู้ สนุกเกอร์มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง

เป็นสีแดงสีดำแล้วก็สีสลับกันอันนี้เป็นแบบลูกลายลูกเกลี้ยง

แต่มันเป็นกีฬาเล่าให้ฟังเป็นกีฬา

แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันเนาะเพราะไปโดนคนอื่นเขาอย่างนี้

พูดมาแบบนี้ทำให้ ผมว่าจะปล่อยผ่าน พอพอ

เดี๋ยวถามหลังใหม่คุณต้องเล่าให้ฟังค่ะ